วอนตำรวจที่นครปฐมช่วยปราบปรามและแก้ไขหน่อยฮะ
ลูกชายถูกวัยรุ่นต่างสถาบันไล่ฟัน
ไล่ฟันเพราะต้องการหัวเข็มขัดและเสื้อช็อป

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับอีกแล้วครับมิ้นคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปช่วงเช้า สิบแปด พฤษภาคมครับ
ผู้ปกครองของวัยรุ่นคนนี้เอารูปถ่ายบาดแผลนี่ครับ
ร่องรอยบริเวณข้อมือแล้วก็บาดแผลที่เกิดขึ้น
เอาไปโพสต์ในเพจเฟซบุ๊คชุมชนคนสัมพราน
ข้อความบอกว่าขอบคุณมูลนิธิกู้ภัยพรานพิทักษ์

เหตุการณ์โดนรุมทำร้ายร่างกาย

ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำแดง
ลงมาทำร้ายร่างกายระหว่างรอรถประจำทาง
ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดรอรถประจำทางริมถนนเพชรเกษม
ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลสัมพรานที่อำเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐม

ตอนแรกมีวัยรุ่นผู้ชายผู้หญิงแต่งตัวเหมือนกับชุดนักศึกษาสถาบันแห่งหนึ่ง

จู่มีวัยรุ่นชายสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาสองคันครับ
แต่งตัวคล้ายกับชาวสวนใส่หมวกกันน็อก
ในจำนวนสองคนเนี่ยถือมีดยาวเข้ามาขู่นักศึกษาชายที่เขานั่งรอรถเมย์อยู่
แล้วก็ชกหน้าชกท้อง คนเจ็บพยายามเอามือขึ้นมาตั้งการ์ดเอาไว้กุมท้องป้องกันตัว
เหมือนกับไม่ยอมฮะ ไม่ยอมที่จะให้เขาเนี่ยเอาของที่เขาต้องการไป
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นหัวเข็มขัดเพราะว่าเน้นช่วงบริเวณกลางลำตัว
จะแย่งให้ได้จะเอาไปให้ได้เธอก็เลยรีบเข้าไปช่วยเหลือครับ
และนี่คือภาพหลักฐานเป็นวงจรปิดของผู้ก่อเหตุที่มีมอเตอร์ไซค์มากันสองคันแล้วสวมหมวกกันน็อกด้วย
ลองฟังเพิ่มเติมจากพยานที่เห็นเหตุการณ์
ฮะ คือกลัวเขาแบบ จะโดนหนักกว่านี้อะค่ะ กลัวจะเป็นอะไรมากกว่าเดิม คนละแวกนั้นเขาก็ไม่กล้าเข้าไปด้วยเพราะว่าฝั่งนู้นมีอาวุธมีดแล้วเราก็ทำงานส่วนนี้อยู่นะก็เลย ดูก่อนว่าตรงนั้นน่าจะปลอดภัยก็เลยเข้าไปช่วย แล้วว่าพอเวลา

ที่ถืออาวุธเขาหันมา อะไรกับพวกเราไหม?
ทางด้านนายกวีวัฒน์อายุสิบเจ็ดครับ
นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ปวช ปี หนึ่ง
เขาโชว์ร่องรอยถูกฟันให้นักข่าวดูนี่ฮะ
บริเวณข้อมือเนี่ยเขาก็ถกแขนเสื้อให้ดูเลยบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเขากับเพื่อน เขาอยู่กับเพื่อนผู้หญิงหนึ่งคน
ผู้ก่อเหตุเข้ามาทำร้ายพยายามจะเงื้อมีดฟัน สองถึงสาม ครั้ง
เขาก็เลยยกมือขึ้นมาป้องกันตัวเอาไว้
ปมเหตุคาดว่าเป็นเรื่องสถาบันเพราะเคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่รอบนี้ฝั่งที่ก่อเหตุคงตั้งใจจะมาเอาหัวเข็มขัดของสถาบันไปด้วย
คือโชคดีว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือได้ทัน

หัวเข็มขัดแบบนี้ที่ฝั่งนู้นคงจะต้องการ
แต่ถึงขั้นว่าต้องเอาแบบมีดมาไล่ฟันแบบนี้เลยหรือเนี่ย

นอกจากนี้แล้วอีกหนึ่งคนครับเป็นวัยรุ่นอายุ

ถูกฟันมีดดาบความยาวประมาณเมตรหนึ่ง
เขาต้องเย็บไป สิบเอ็ด เข็มพันผ้าไว้แบบนี้ครับ

บังคับให้ถอดเสื้อช็อปของสถาบันให้
แต่เขาไม่ยอมพอไม่ยอมปั๊บโดนฟันฉับเลยฮะ

ผมก็ยังไม่ได้ตอบเขาเขาสับผมเลยสิ
ไหนขอดูแล้วเป็นไงบ้างตอน

ไม่รู้สึกอะไรแล้ว วิ่งหนี

เรียกร้องให้ตำรวจตามตัวคนก่อเหตุให้ได้
เพราะส่วนใหญ่น่าจะเป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชน
อยากให้เอาผิดทางกฎหมายให้ได้โดยเร็ว
และอยากให้กฎหมายเพิ่มโทษด้วย
แม่บอกว่าเยาวชนที่ก่อเหตุ
เอาจริงแล้วถ้าไปอยู่สถานพินิษฐ์

ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อย
ผู้ก่อเหตุไม่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษา
เขาคงแค่ต้องการประกาศศักดาหรือเปล่า

ถ้าได้แล้วก็จะไปลงพวกเฟซบุ๊กตาม ไอ้เพจเด็กช่างอะไรประมาณเนี้ย

นะอะไรประมาณแบบเนี้ย จะเป็นเสื้อก็แล้วแต่หัวเข็มขัดก็แล้วแต่แล้วก็เข็มขัดหรืออะไรก็แล้วแต่ หมายถึง
เป็นของสถาบันเขาอะ ประมาณเนี้ยค่ะ

และนี่คือภาพสำคัญฮะลองดูนะครับ

ประสานแจ้งตำรวจนครปฐมได้เลยครับ

ค่ะปัญหานี้ไม่รู้จะแก้ยังไงดี